คือมีการแชร์กันว่ามีการจัดทำเหรียญปลุกเสกหลวงพ่อรวย
รุ่นจีวอนบิน เรื่องนี้คนก็สงสัยเอ๊ะมันจะเหมาะสมหรือเปล่า
วัดมาตรพุทธชี้แจงนะ ไม่เคยนะไม่เคยไปอนุญาตให้มีการจัดทำ ค่ะ
รุ่นนี้พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง แล้วคือเขาบอกเลยนะว่า
คือที่เขาแชร์กันเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่า
วินมอเตอร์ไซค์รายเดอร์หรืออะไรพกไว้จะแคล้วคลาดปลอดภัย
แต่พอวัดชี้แจงว่าไม่เคยอนุญาต

นี่ครับจากกระแสข่าวเหรียญปลุกเสกหลวงพ่อรวยรุ่นจีวรบิน
แล้วด้านหน้าเมื่อสักครู่จะเห็นว่าเป็นรูปหลวงพ่อรวย
เกจิอาจารย์ดังวัดมาตรพุทธจังหวัดระยองซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่
มันก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าแบบนี้อาจจะไม่เหมาะสมหรือไม่อย่างไร
โพสต์ข้อความชี้แจงว่าวัดไม่อนุญาตให้มีการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ครับ
เป็นเหรียญของทีมงานดาราสายบุญนะ
แล้วตามภาพเหมือนหลวงพ่อเนี่ยกำลังจะขึ้นโบสถ์เข้าพิธีพุทธาภิเษก

ท่านเนี่ยถูกขอให้ไปนั่งบนบนรถที่เตรียมไว้หน้าโบสถ์
นี่ฮะ หลวงพ่อท่านก็เมตตาแล้วก็ไม่ทราบถึงเจตนาไง
ส่วนบุคคลในภาพไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดสร้างเหรียญรุ่นจีวรบินครับ
ผู้จัดสร้างเนี่ยออกแบบมาโดยไม่ได้ขออนุญาตทางวัดมาก่อนด้วย
วัดก็ไม่อนุญาตให้ทำแบบนี้เนื่องจากดูแล้วไม่เหมาะสม

เจ้าหน้าที่วัดอย่างนายจักริดคงอินเนี่ยก็ชี้แจงว่า
เหตุการณ์ที่หลวงพ่อรวยไปนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วมีการถ่ายภาพ
แล้วถูกนำไปเชื่อมโยงกับพระรุ่นจีวอนบิน
วัดและหลวงพ่อรวยไม่รู้เรื่อง
ยืนยันเลยนะพระรุ่นจีวรบินวัดไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นครับ

นักข่าวก็รายงานว่าช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
เฟิร์สเปิดตำนานหรือว่าชื่อจริงคืออัธพล
สถิตเลิศเรืองกุลเป็นประธานผู้จัดสร้างเหรียญรุ่นจีวรบินค่ะ
ซึ่งตกเป็นข่าวเนี่ยได้เข้าพบวัยยาวัจกรของวัดมาตาพุทธแล้ว
เพื่อจะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็กราบขอเข้ามา
กับการกระทำที่ไม่ได้ไปปรึกษากรรมการวัดก่อนครับ

อัธพลหรือว่าเฟิร์สเปิดตำนานเนี่ยนะ คุณเฟิร์ส

คือต้องการจะช่วยเหลือวัดให้สร้างสาราการเปลี่ยนหลังใหม่ให้แล้วเสร็จไง
ก่อนหน้านี้เคยจัดสร้างเหรียญกับวัดมาตรพุทธมาแล้วถึงสามรุ่นนะ
มีรุ่นอะไรบ้างล่ะรุ่นรวยทะลุฟ้าหนึ่งรุ่นรวยทะลุฟ้าสอง

ส่วนรุ่นเหรียญ เหรียญรุ่นจีวอนบินที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ย
ยังอยู่ในขั้นตอนเจรจากับคณะกรรมการวัด
ยังไม่ได้จัดสร้างเดี๋ยวต้องรอการตัดสินใจของผู้ช่วยเจ้าอาวาสก่อนครับ